แต่ว่าตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวไฟไหม้กันก่อนค่ะ
มันเกิดเหตุไฟไหม้เป็นร้านวัสดุก่อสร้าง
แล้วก็เครื่องสังขพันธ์อยู่ที่ทัพทันที่อุทัยธานีนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหดูสิคะ
ไฟไหม้ขนาดนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องระดมรถดับเพลิงเป็นสิบคันเลยอะ
แล้วเขาบอกว่าไหม้กลางเมืองแบบนี้กลัวคุณมันจะลุกลาม
ใช่ค่ะแต่เนี่ยค่ะที่ไฟไหม้แบบนี้
ขนาดเร่งมาฉีดน้ำแล้วนะสุดท้ายเนี่ยเอาไม่อยู่
ทั้งหลังเนี่ยไหม้ไหม้ทั้งร้านเลยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนตีห้าครึ่งที่ผ่านมา
ตำรวจสพทัพทันที่อุทัยธานีได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีไฟไหม้ร้านค้าในเขตเทศบาลตำบลทัพทันที่หมู่หนึ่ง
ทีนี้ต้องประสานกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงค่ะ
เอารถน้ำของเทศบาลทัพทันสองคันไปดับไฟ
จุดที่เกิดเหตุเป็นห้องแถวไม้สองชั้นสองคูหา
ก็เป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างขายเครื่องสังขพันธ์นี่แหละค่ะ
ด้วยความที่อาคารมันเป็นอาคารไม้ไงคุณผู้ชม
พอติดไฟปั๊บเนี่ยพลึบเลยค่ะไฟมันลุก
และแถมข้างในมีอุปกรณ์การก่อสร้างอีกเพียบเลย

ดับเพลิงที่มาสองคันแรกนี่เอาไม่อยู่นะคะ
ก็ต้องประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

ให้เอารถดับเพลิงมาอีกเป็นสิบคันเลย
พยายามเร่งฉีดน้ำสกัดแต่ก็ไม่สามารถระงับเหตุได้ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยไฟมันเผาไปทั้งหลังเลยนะคะ

เหมือนกับฉีดน้ำเลี้ยงสกัดเอาไว้ต่อไป
เพื่อไม่ให้ไฟมันจะลุกลามจากร้านค้าตรงนี้

ทีนี้บ้านข้างค่ะตอนเกิดเหตุ

ไฟมันลุกแบบนี้แล้วมันก็มีความร้อนระอุ

ลากถังแก๊สลากอะไรมากลัวไงว่ามันจะเกิดระเบิด

โดยเฉพาะร้านที่อยู่ติดกันเขาเป็นร้านขายถังแก๊ส

เพราะว่าไม่งั้นนะถ้าเกิดมันมีระเบิดโอ้โหมันจะกลายเป็นความสูญเสียมหาศาลเลยนะคะ
กว่าจะสกัดเพลิงเอาไว้ได้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่บอกว่ายังวางใจไม่ได้ต้องฉีดน้ำเลี้ยงไว้
ไม่ให้ไฟมันปะทุขึ้นมา
เพราะว่าในกองเพลิงก็ยังเต็มไปด้วยพวกใบไม้ต่างที่มันร่วงลงมาทับถม

ทีนี้จากการสอบถามเจ้าของก็คือนายพัฒนาทิติรักพาณิชย์
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะ ตอนที่เกิดไฟไหม้เนี่ย
เขาตื่นมาแล้วก็กำลังจะอาบน้ำอยู่ชั้นล่าง
แล้วก็เตรียมจะเปิดร้านแล้วไงคะเพราะมันไหม้ประมาณตีห้า
ทีนี้เห็นไฟไหม้อยู่ชั้นบนก็เลยเรียกพี่สาวให้หนีออกมาจากบ้านก่อน
แต่สาเหตุเบื้องต้นตำรวจบอกว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ต้องรอความแน่ชัดจากตำรวจพิสูจน์หลักฐานให้ไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
รวมถึงประเมินมูลค่าความเสียหายทั้งหมดด้วยนะคะ ใช่ครับ